คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของการขับรถค่ะ
คราวนี้พาไปดูที่ตลาดแห่งหนึ่ง

เขาบอกว่าเขามีอาวุธไว้ปราบคนที่ขับรถย้อนสอน
ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูภาพนี้กันก่อนค่ะ
โลกโซเชียลเขามีการแชร์ภาพนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นลูกระนาดสีเหลืองมองเผินเหมือนปกติ
แต่มันมีหนามยื่นออกมา
แล้วรถที่จอดอยู่คันนึงเนี่ยยางแบนอยู่นะ
มีข้อความระบุด้วยบอกว่าขอนแก่นตลาดศรีเมืองทอง
ทางเข้าห้ามทางห้ามเข้ามีป้ายติดชัดเจน
ใครคิดจะสวนเลนเข้าไปต้องเปลี่ยนยาง
ถ้าวิ่งปกติเขี้ยวแหลมมันจะยุบลงไปได้เอง
อันตรายเฉพาะคนที่สวนเลนมา
นี่แหละคุณผู้ชมโลกโซเชียลนะ

เราไม่อ่านคอมเมนต์ของเขาว่าเขาคอมเมนต์ยังไง

ลูกละนาดแบบที่มันมีฟันฉลามเนี่ยมันควรที่จะมีไหม

หรือทำถูกต้องแล้วเพราะว่าเขาสวนเลนมา
ส่งความคิดเห็นมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ

ก็พบว่ามีอุปกรณ์นี้นะคะเขาเรียกว่า
เครื่องบังคับเดินรถทางเดียวพร้อมกับหนามแทงล้อ

ที่คุณสุภานีพูดนี่ชื่อเต็ม
แต่ชื่อย่อนี้ทางกั้นฟันฉลาม

แต่ถ้าเกิดว่าย้อนมาเนี่ยโดนนะจ๊ะ
ค่ะก็มีรถคันที่เหยียบไปแล้วแบนไปแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางเจ้าของตลาดเขาเอามาติดตั้งเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
คือคือตลาดแห่งนี้เป็นตลาดขนส่งสินค้าการเกษตรขนาดใหญ่ไงคะ

และทางตลาดก็พยายามจัดระเบียบนะคะโดยเฉพาะเส้นทางเข้าออก
ทางเข้ามีสามทางทางออกมีสองทาง
แต่ปัญหาคือทางออกนี่แหละคนมักจะมาเข้าไง
ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ก็เลยมีปัญหาการติด

ใช่คือที่ฉันคิดอยู่ไงถ้าสมมุติเกิดว่าแบบ
จะเข้ามาทางนี้ปุ๊บแล้วก็แบบอ้าวเข้าไปสองล้อแรก
ลืมลืมของ เอาจะทำยังไงดีอะ ไม่ได้
หรือไม่เห็นหรือไม่รู้ไม่เคยไปตลาดนี้
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นปัญหาว่าเอ๊ะเนี่ยทำมาแล้วอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่า
คุณผู้ชมส่งมาควรจะมีถูกต้องแล้ว

ค่ะทีนี้แม่ค้าแม่ค้าที่ตลาด

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มันจะมีการขับรถย้อนสอนประจำเลย
ก็เลยจะเกิดปัญหาเรื่องรถเฉียวชนกัน
แต่พอมีการติดตั้งเจ้าตัวนี้เจ้าเครื่องกั้นทางกั้นฟันฉลามเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้การสัญจรมันสะดวกขึ้น

แล้วก็ฟังแม่ค้าแสดงความคิดเห็นนะคะ
ก็ที่เราทำที่บังคับเดินรถทางเดียวนะคะ
เพราะว่าเดิมทีเราพยายามที่จะ

แล้วก็ยังมีการย้อนสอนลักไก่เข้ามาอยู่ดีมันทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ฉะนั้นเราก็เลยคิดหาวิธี ที่จะให้เป็นเส้นทางวันเวย์
ก็ใช้ที่บังคับเดินรถทางเดียวอะค่ะ มา เป็น ตัวกั้น

เพราะเราพยายามทำมาหลายปีแล้วแล้วก็ยังไม่เป็นผล
เขาก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเรื่องอุบัติเหตุ
ว่ารถวิ่งสวนขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้

มีบ้างนิดหน่อยค่ะสำหรับคนที่ มองไม่เห็นป้าย
หรือว่าบางทีด้วยความเคยชินก็จะเลี้ยวเข้ามาโดยที่ไม่ทันสังเกตเลย
ข่าวนี้เรียกไลน์จากคุณผู้ชมได้เยอะพอสมควรนะครับ
บอกว่าทำถูกแล้วกับพวกมักง่ายเนี่ยนะฮะ
ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู นะครับอยากให้ติดแบบนี้ทั่วประเทศเลยนะครับทำถูกแล้วครับ ใช่

ทุกถนนทุกซอยและที่สำคัญก็คือที่ทางอะไรฮะเนี่ย มีแบบนี้

บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้เพราะว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่ส่วนบุคคล
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของผู้บริหารตลาด

แต่ว่าทางด้านทนายทนายรณรงค์เขาบอกนะ
บอกว่าเจ้าของตลาดไม่มีอำนาจที่จะทำแบบนี้
เพราะว่าเจ้าของตลาดไม่มีอำนาจในการจัดการจราจร

แต่ถ้าเกิดว่ามีรถที่เขาเสียหายจากไอ้เจ้าหนามเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าอย่างพวกข่ายทหาร
หรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขามีติดแบบนี้

เพราะว่ามันเป็นสถานที่ความมั่นคงที่มีกฎหมายรองรับ

แม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของแล้วก็ตาม
ตลาดอาจจะเป็นสถานที่สาธารณะใช่ไหม

แต่พอเปิดให้คนเข้ามันก็ถือเป็นสถานที่สาธารณะ

ผมกลัวคนเดินสะดุดนะอันตรายนะ
อย่าไปเดินตรงนั้นเลยทางรถเขา